สวัสดีครับในระยะนี้ใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นคงต้องตรวจสอบการพยากรณ์อากาศ
รวมไปถึงประกาศเตือนภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีพายุอีกหนึ่งลูกที่กำลังจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับก็ไปซ้ำเติมจุดเดิมนะครับที่เคยเกิดพายุก่อนหน้านี้นะครับ
ก็คือบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นนี่คือการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
เลื่อนที่มาไกลเลยนะครับมีการสะสมความชื้นสะสมพลังงานเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
แล้วก็ค่อยเขยิบขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง
พายุลูกนี้คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงวันที่ห้าแน่นอนครับ
ระหว่างการที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นไปก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เกิดขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
นี่คือลักษณะของพายุตอนนี้นะครับ
สังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปเรื่อยนะครับ
ยุลูกนี้จะค่อยเขยิบเข้ามาใกล้เมืองไทยของเรานะครับ
แล้วก็จะไปดึงเอาฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนที่ก่อนหน้านี้ตก

ค่อยเขยิบขึ้นไปด้วยนะครับนี่คือแนวร่องฝนนะครับ
ก็จะค่อยเขยิบขึ้นไปบริเวณทางตอนบนไปจนถึงประมาณวันที่ห้าครับ
เป็นช่วงที่พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่น
กำลังของพายุลูกนี้ก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ

ก็จะไม่มีตัวที่ไปดึงเอากลุ่มฝนขึ้นไปแล้วนะครับ
ดังนั้นกลุ่มฝนที่ขึ้นไปจะค่อยเขยิบลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังวันที่ห้า
ฝนจะเริ่มกลับมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บริเวณบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ก็จะมีกระแสลมที่แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็จะเหนียวนำให้เกิดเรื่องของฝนเกิดขึ้น

สีเหลืองคือบริเวณที่มีฝนสะสมปริมาณมากนะครับ
ซึ่งก็สามารถที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติได้

อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคใต้ฝั่งอันดามัน
เป็นแนวยาวตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ

แม้ว่าพายุลูกนี้จะมาใกล้เมืองไทยของเรา
แต่ว่าก่อนหน้านี้จะสังเกตว่ามีบทบาทในการทำให้เกิดคลื่นนะครับ
แต่ว่าพายุลูกนี้ครับไม่ทำให้เกิดคลื่นแรงมากนัก
แต่คลื่นจะไปแรงอีกครั้งหนึ่งหลังวันที่๘
ก็ต้องคอยตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่ง
นี่คือการคาดการณ์ณปัจจุบันนี้อาศัยสภาพอากาศปัจจัยณปัจจุบันนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ